หนึ่งความคืบหน้าเชื่อว่าหลายคนเอาใจช่วยหวังให้มีปฏิหารอยู่
สำหรับกรณีของน้องกองบินนะคะ
เด็กชายวัยสองขวบที่ถูกครูลืมไว้ในรถตู้โรงเรียนหกชั่วโมงกว่า
อาการที่เราติดตามมาล่าสุดเมื่อวานนี้ก็คือ

สมองไม่ทำงานต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ

ทีมข่าวเราโทรไปติดต่อสอบถามกับพ่อแม่น้องกองบิน
เห็นบอกว่าถอดเครื่องช่วยหายใจแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็คือรอคุณย่ามาดูใจน้อง
แล้วก็รอให้ชีพจรของน้องเนี่ยหยุดเต้นไปเองค่ะ
จากกรณีเด็กชายธนกฤษยอดมณีหรือว่าน้องกองบินนะคะ
นักเรียนศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์วัยสองขวบที่วัดศรีมารามเนี่ย
ถูกครูลืมไว้ในรถตู้โรงเรียน
แล้วก็จอดทิ้งไว้กลางแดดร้อนจัดนานถึงหกชั่วโมง
ไว้ตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งจนถึงบ่ายโมงครึ่งค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ
แพทย์พยายามยื้อชีวิตน้องนานอยู่สี่วัน
แต่ร่างกายน้องไม่ตอบสนองเลยค่ะ
ตับไตไม่ทำงานแล้วสมองก็บวม
ท้ายที่สุดวันนี้ตอนแรกแม่พูดเลยบอกว่าขอโอกาสให้ลูกหนูก่อน

คือหมอบอกให้ทำใจแล้วแต่แม่บอกว่าขอให้ใส่ท่อช่วยหายใจอะไรทุกอย่างเนี่ย
ใส่เอาไว้ก่อนให้โอกาสเผื่อว่ามันจะมีปฏิหาร
แต่ในที่สุดผ่านไปสี่วันวันนี้คุณแม่และครอบครัวตัดสินใจบอกคุณหมอว่า
ถอดเครื่องช่วยหายใจออกเพราะว่าระบบสมองแล้วก็ไตน้องไม่ทำงานแล้วค่ะ
แต่ว่าคุณหมอยังคงให้ยาเลี้ยงระบบประสาทอยู่รอคุณย่ามาดูใจหลานในนาทีสุดท้ายนะคะ
ซึ่งคุณแม่นางสาวสุวพัฒน์ชัยธรรมแล้วก็คุณพ่อนายธวัชชัยยอดมณี

ซึ่งญาติญาติเองก็เตรียมจัดงานศพเอาไว้แล้ว
ส่วนเรื่องการดำเนินคดีกับคุณครูที่อยู่ในที่มีส่วนร่วมในเหตุการณ์ ค่ะ
ครอบครัวบอกว่าจะดำเนินการให้ถึงที่สุดนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกอาทิตย์เกิดก่อผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรพิปูนบอกว่า
หลังเกิดเหตุก็ได้สอบปากคำนางสุนิษฐาผูกพาณิชย์
หัวหน้าศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์ซึ่งเป็นคนที่ขับรถตู้คันเกิดเหตุ
แล้วก็นางสาววิไลวันริยาพันธ์ครูเวรที่อยู่ในรถตู้วันเกิดเหตุแล้ว
ทั้งสองคนก็ให้การตรงกันนะคะว่าขับรถไปรับน้องกองบินจากบ้านมาที่ศูนย์เด็กเล็ก
วันเกิดเหตุเนี่ยมีฝนตกปล่อยก็เลยเร่งรีบให้เด็กลงจากรถ
รีบเอาอาหารกลางวันให้แม่ครัวรีบปิดรถ
โดยไม่ได้ตรวจเช็คให้ละเอียดว่าเด็กลงจากรถครบทุกคนแล้วหรือยัง
เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวฝนตกน้ำจะสาดเข้าไปมันมีปัญหานู่นนี่นั่นโน่นนะคะ
ซึ่งคุณครูก็บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและยินดีรับผิดชอบทุกอย่าง
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากับครูทั้งสองคนนะคะ
ข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่ร่างกายสาหัส
และถ้าหากว่าน้องกองบินถูกประกาศเสียชีวิตชัดเจนจากทางแพทย์แล้วเนี่ย
ข้อหาก็ต้องเปลี่ยนเป็นกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ